เรื่องแรกนะคะพูดถึงประเทศจีนเนี่ยก็เป็นประเทศที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่า
การผลิตต่างๆ เห็นของต่างๆ สามารถทำได้เหมือนเนียนมากๆ
ล่าสุดโลกโซเชียลถึงกับอึ้งและที่สำคัญเซียนพระตะลึงเลยทีเดียว
เพราะว่ามีพระปลอมวางขาย
นี่เป็นภาพที่ชาวเน็ตแห่แชร์กันค่ะเป็นพระเครื่องจำนวนหลายๆองค์นะคะ
ซึ่งราคาถูกนะคะขายแบบ ยี่สิบ บาท แบบนี้ห้อยแบบนี้ อืม
แล้วก็มีประมาณนี้นะคะบวกลบไม่เยอะ
ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยก็ระบุข้อความว่าซื้อหาจับจองระมัดระวังนะครับ
เตือนพระเลี่ยมทองไมเคิลทำจากจีนระบาดในสำเพ็ง
ล่าสุดชาวเน็ตก็นำภาพนี้มาแชร์แล้วก็ส่งต่อกันไปกว่า สองพัน ครั้งแล้วนะคะ
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็พากันตำหนิการลอกเลียนแบบพระเครื่อง

โดยส่วนหนึ่งก็อยากจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ก็ให้ความเห็นกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลเรื่องนี้นะคะ
ไม่ได้สร้างความเจริญให้กับศาสนาเลย
เพราะพระเครื่องเป็นสิ่งที่สูง
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยประเทศไทยไม่ได้มีกฎหมายเรื่องนี้นะคะ
ทำให้มีพระเครื่องลอกเลียนแบบขายเกลื่อนอยู่จำนวนมาก
ซึ่งผู้ขายสามารถอ้างได้ว่าเป็นพระใหม่ที่ทำขึ้นมา
ถ้าผู้ซื้อพอใจจะนำไปให้พระปลุกเสกก็สามารถซื้อไปได้
ขึ้นอยู่กับการตกลงของทั้งสองฝ่ายค่ะ
แต่ถ้าผู้ขายนำมาขายแล้วก็หลอกลวงว่าเป็นพระเครื่องแท้
ผู้ซื้อก็สามารถไปแจ้งความหรือว่าฟ้องร้อง
ดำเนินคดีในข้อหาหลอกลวงได้ค่ะ
สำหรับวิธีการจัดการเรื่องพระเครื่องลอกเลียนแบบของสมาคม
ผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาแห่งไทยนั้น
ก็จะมีนโยบายการประกวดพระเครื่อง
เพื่อทำให้ทุกคนรู้แจ้งเห็นจริงของแท้กับของปลอมเป็นยังไง
ต่างกันยังไงรวมไปถึงเป็นการรณรงค์
ทุกคนรู้จักการอนุรักษ์แล้วก็วิธีการสะสมพระเครื่องที่ถูกต้องด้วยนะคะ